คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะมีเฟซบุ๊คเขาโพสต์เอาไว้นะคะ
มีทั้งภาพมีทั้งข้อความมีข้อความบอกว่าพระระดับหลวงพี่ท่าน
ก็ต้องหรูหรานิดนึงโยมสาธุเจริญไฮโซแล้วก็เป็นภาพนี้ค่ะ
เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งนะคะใช้โทรศัพท์มือถือราคาแพง
กุฏิหรูด้วยนะคะครับเป็นห้องกระจกทีวีใหญ่เลย
เตียงนอนใหญ่เลยติดแอร์อย่างหรูอยู่ในพื้นที่อำเภอด่านซ้าย
จังหวัดเลย คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมนะคะ
แล้วคนก็แชร์ต่อกันเยอะมากทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอด่านซ้าย
ไปเจอกับพระลูกวัดรูปหนึ่งก็ให้ข้อมูลเอารูปให้ดูอะค่ะ
ก็ทางพระลูกวัดก็บอกว่าดูจากรูปถ่ายนะ
น่าจะเป็นพระสายธรรมยุทธ์ไม่ใช่มหานิกาย
สายธรรมยุทธ์นี่ก็จะเป็นลักษณะพระป่า ค่ะ
ก็เขาจะแบ่งกันลักษณะของการครองจีวรหรือว่าความเคร่งครัด
ในการรับบาทฉันอาหารอะไรพวกนี้นะเอาเป็นว่าคือเขาบอกว่า
อันนี้เป็นพระป่าต้องไปแถววัดป่าอะไรแบบเนี้ย ค่ะ
เราก็ไปค่ะไปวัดป่าแห่งหนึ่งนะคะในอำเภอด่านซ้าย
ทีนี้ไปถามพระชั้นผู้ใหญ่ของวัดเลยนะคะครับ
พระท่านก็บอกว่าดูจากรูปไม่คุ้นหน้า อืม
แต่ลักษณะการถ่ายรูปแล้วก็เอาไปโพสต์แบบนี้ไม่ว่าจะนิกายไหนก็ไม่เหมาะสมหรอกค่ะ
ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งเป็นพระจะมาบวชแล้วมาอยู่อย่างหรูหราไฮโซ
ก็ต้องศึกไปอยู่บ้าน การกระทำแบบนี้เป็นการทำลายพระพุทธศาสนา
โดยเฉพาะอยู่ในพื้นที่อำเภอด่านซ้ายมันเสียหายไปหมด
เสียหายต่อภาพลักษณ์พระสงฆ์ในพื้นที่ทั้งหมดแต่ก็ต้องตรวจสอบว่าใช่พระจริงหรือเปล่า
นะคะเบื้องต้นว่าใช่พระจริงไหมมีตัวตนอยู่จริงไหมนะคะ
ทีมข่าวก็ถามต่อค่ะถามไปที่ผู้มนุยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลย
นายทรงพุชรินแต่ไม่สามารถติดต่อได้เพราะว่าติดราชการอยู่นะคะ
ก็เลยยังไม่ได้ข้อมูลในส่วนนี้นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
ชาวบ้านหมากแข้งที่อยู่ห่างจากอำเภอด่านซ้ายไปห้าสิบกิโลนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าอ๋อพระรูปนี้เป็นพระจำพรรษาอยู่ที่วัดศรีสุธาวาสหรือวัดเลยหลงอำเภอเมืองเลย
ไม่รู้ชื่อไม่รู้นามสกุลแต่มาจำพรรษาที่วัดเย็นศิรธรรมประทีปหรือวัดหมากแข้ง
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบนี่ชาวบ้านเขาจำได้ก็ปีกว่าแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยก็ออกจากวัดไปตอนนี้ไม่รู้ว่าปัจจุบันไปจำพรรษาที่วัดไหน
หรือว่าศึกไปแล้วหรือเปล่าครับชาวบ้านบอกว่าดูจากรูป
น่าจะเป็นรูปเก่าปีสองปีก่อน นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับ อืม
ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสวัดพลชัยนะคะ
พระสิริรัตนเพธีท่านก็พูดถึงเรื่องนี้ท่านก็บอกว่าคือตอนเนี้ย
อยู่ระหว่างการทำบวชบรรพชาพระใหม่หลายสิบรูป
อยู่ในโบสถ์ของวัดพลชัยก็เลยไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์
นักข่าวของเราก็พยายามจะไปถามหลายรูปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความเหมาะสม
ว่าผิดไหมอาบัติไหมเคยเห็นไหมโดยเฉพาะพระในพื้นที่นะคะ
แต่เบื้องต้นก็ได้ข้อมูลมาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะตามความคืบหน้าให้

ใช่ค่ะ เพราะว่ามีไม่กี่คนหรอกฮะในทุกวงการก็จะมีคนลักษณะแบบนี้
ใช่ไม่อยากจะให้พระเขาเสียหายกันไปหมดทั้งพื้นที่นะคะ